ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยแต่ได้ข่าวว่ายอดจองถล่มทลาย
ลมทลายคุณผู้ชมใครว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าคนไม่มีเงินไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
เพราะว่ายอดจองเกือบสี่หมื่นคันนะครับ

เยอะมากฮะแต่ว่าวันนี้มีคนใจกล้าคนหนึ่งเขานำป้ายไปชูว่ารถมีปัญหา
กลางบูธของค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ในงานนี้คนก็แตกตื่นกันไปหมดเลย
อันนี้เขาเป็นคนจัดงานนะฮะเดี๋ยวภาพอีกสักครู่ได้เห็นกัน
ก็งานนี้จัดขึ้นมาครั้งที่สามสิบสี่
บอกว่ายอดจองรถยนต์ภายในงานวันนี้วันสุดท้าย
คาดว่ายอดจองปีนี้จะเป็นไปตามเป้าที่ว่าเอาไว้ก็คือ สามหมื่นแปดถึงสี่หมื่น คัน
หรือมากกว่าปีที่ผ่านมาเพราะยังไม่ปิดยอดวันนี้นะครับต้องรอวันนี้ก่อน

เนื่องจากว่า สิบเอ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ยมีการจัดงานมียอดจองอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยสิบแปด คันแล้ว
เทียบเท่ากับยอดจองทั้งงานของปีที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้มาดูกันบ้างว่า ค่ายรถค่ายไหนที่มียอดจองมากที่สุด สาม อันดับแรก
ส่วนรถจักรยานยนต์ล่าสุดมียอดจองอยู่ หกพันห้าร้อยแปดสิบสอง คันนะคะ
คาดว่าจะเป็นไปตามเป้าหมายที่ เจ็ดพัน คันแน่นอน
ออกมาเยอะมาวิ่งบนถนนเยอะรถก็ติดเยอะนะครับนะฮะ
สำหรับประเภทของรถยนต์ที่ได้รับความสนใจมากที่สุด
ปีนี้ก็เป็นกลุ่มรถยนต์อเนกประสงค์
มีสัดส่วนการจองมากที่สุดร้อยละสามสิบเก้า
จากการเปิดตัวใหม่ราว เจ็ดถึงแปด รุ่นในงานนี้เนี่ย
คนก็ดูเยอะเป็นรถครอบครัวใช้งานได้เยอะหน่อย
รอลงมาก็เป็นรถยนต์นั่งเป็นรถเก๋งธรรมดา

ขณะที่กลุ่มรถยนต์พรีเมียมก็เป็นที่น่าสนใจ
จับตามองมียอดจองเติบโตกว่าการจัดงานครั้งก่อน

คือเรื่องนี้มันก็สามารถเป็นการวัดเรื่องของเศรษฐกิจได้

แสดงว่าคนมีเงินมีความเชื่อมั่นในการใช้จ่ายเงิน

วันนี้มีลูกค้าคนหนึ่งคุณผู้ชม

บอกว่าซื้อรถมาไม่ถึงปีซ่อม๒๐รายการ

ยืนบนเวทีเลยแล้วคนก็ตกอกตกใจมันเกิดอะไรขึ้น

มีคนเข้าไปแสดงความเห็นในโซเชียลว่า
ถ้ามันไม่ถึงจุดแบบขีดสุดจริง

และที่บูธของรถยนต์ค่ายนั้นด้วยนะครับ
กลางเวทีแบบคนเยอะงานใหญ่
ชูป้ายอยู่ว่ารถยนต์ค่ายนี้มีปัญหา